บนโลกโซเชียลแชร์เรื่องราวนี้กันมากทั้งใน เฟซบุ๊ก รวมไปถึง Twitter ด้วยนะคะ
วันนี้ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลได้รวบรวม ห้า อันดับใน Twitter
ที่มีผู้แชร์สูงสุดเกี่ยวกับเรื่องของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
เริ่มต้นจากผลสำรวจของบริษัทแสนรู้จำกัดนะคะ
ผู้ให้บริการซอฟต์แวร์สำหรับช่วยบริหารจัดการวิเคราะห์ข้อมูลสื่อสังคมออนไลน์แบบเรียลไทม์
ของช่วงวันที่ สิบสาม ตุลาคม ถึงวันที่ สิบเก้า ตุลาคม
พบว่าแฮชแท็กที่ผู้ใช้ Twitter ใช้แสดงความอาลัยคือแฮชแท็ก
เรารักในหลวง มีผู้ทวิตข้อความทั้งหมด หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ครั้งค่ะ
ขณะที่ห้าอันดับทวิตเตอร์ที่โพสต์แสดงความอาลัยและมียอดรีทวีตสูงสุดนั้น
พบว่าอันดับที่หนึ่งเป็นคลิปวีดีโอที่บรรยายข้อความว่า
คลิปหาดูยากพระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ตรัสตอบนักข่าวฝรั่งที่ถามท่านเกี่ยวกับการสร้างเขื่อน
ดูแล้วประทับใจอย่างสุดซึ้ง
ซึ่งคลิปนี้ก็มีผู้รีทวีตไปทั้งสิ้น เก้าหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ครั้งค่ะ
ต่อมาที่อันดับที่สองนะคะจากผู้ใช้ Twitter ชื่อว่าใบบัวบก
ได้โพสต์พระบรมชายาลักษณ์เมื่อครั้งทรงพระเยาว์
เล่าว่าสมเด็จพระพี่นางเธอเจ้าฟ้ากาลยานิวัฒนา
กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ไม่ทรงโปรดใส่ชุดของผู้หญิง
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชจึงทรงเสียสละใส่แทน
ซึ่งพระบรมฉายาลักษณ์นี้นะคะมีผู้รีทวีตไป แปดหมื่นแปดพันสิบเจ็ด ครั้งค่ะ
สำหรับ Twitter ที่มียอดแชร์มากที่สุดอันดับที่ สาม นะคะ
คือคลิปวิดีโอเพลงทรงพระเจริญระบุข้อความว่า
เป็นข่าวพระราชสำนักที่ชอบที่สุด และไม่เคยลืมในหลวงทรงทอดพระเนตร
ในหลวงนะคะทรงทอดพระเนธแล้วก็เลือกซื้อสินค้าต่างๆเป็นการส่วนพระองค์
ด้วยพระพักตร์ที่สดใส ซึ่งคลิปนี้ก็มีผู้รีทวิตไปทั้งสิ้น แปดหมื่นหกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ครั้งค่ะ
แล้วในหลวงตรัสว่าเขารู้ว่าใครรักเราจริง
เป็นเหตุผลเดียวที่ทำให้เรายังเชื่อใจนายกรัฐมนตรี
ซึ่งเรื่องนี้ก็มีผู้รีทวีตไปทั้งสิ้น แปดหมื่นห้าพัน ยี่สิบสาม ครั้งนะคะ
อันดับสุดท้ายค่ะผู้ใช้ทวิตเตอร์รายนี้ก็ได้ทวิตภาพแสงจากท้องฟ้า
ที่โรงพยาบาลศิริราช
เล่าว่าเพื่อนส่งรูปที่ศิริราชมาให้ดูในไลน์
มารับพ่อกลับสวรรค์ใช่ไหมคะ
และภาพนี้ก็มีผู้รีทวิตไป เจ็ดหมื่นสี่พันหกร้อย ครั้งค่ะ